ก็เตือนกันไว้นะฮะขี่รถบนทางเท้า
จอดรถบนทางเท้าเจ้าหน้าที่เห็นเมื่อไหร่

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ที่จะเอาให้คุณผู้ชมดูต่อไป
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
พอไปเจอเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้า
แล้วมันก็มีเรื่องกันค่ะเกือบจะบานปลายแล้ว

มาด่ากูนั่งกินเจ้าหน้าที่เขาจับมึงมาด่าเขาทำงาน เออถ้าเขาไม่เป็นโจรไปจับโดยไม่มีเหตุผลจับ นี่มันเรื่องของกระผมนี่ไม่ใช่เหรอเขา
ไม่ได้พูดเพราะอย่างนี้หรอ ดิฉันกำลังถามว่าไหนเทศกิจไหนประชาชน

หมดเลยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ

มันเกิดขึ้นที่สำนักงานเขตบางเขนค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาโดนเขาโดนยึดรถมอเตอร์ไซค์
เพราะว่ารถเขาไปขี่บนทางเท้า
แล้วต้องไปจ่ายค่าปรับด้วยนะคุณปรับ สองพัน บาท
เขาก็เดินทางมาที่นี่แหละสำนักงานเขตบางเขน

แล้วคนมันหุดหงิดเขาก็เลยสะบดกับตัวเอง
พอสะบดกับตัวเองปั๊บเทศกิจได้ยินไง

มันก็เลยเป็นเรื่องมึงกูมึงกูกันอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
เทศกิจบอกว่าถ้าจะพูดจาแบบนี้ออกไปเลย

ทีนี้มันก็เลยสร้างความโมโหให้กับผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
ว่าทำไมทำไมผมจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้

เขาหัวร้อนเพราะว่าเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่
มาซุ่มจับมาแอบอยู่หลังป้ายแล้วโผล่ออกมา

แต่ตัวเขารู้ตัวว่าผิดนะ
นี่ไงมาเสียค่าปรับเต็มจำนวนขั้นสูงสุดแล้ว
แต่คือมันก็หงุดหงิดมาตั้งแต่ต้นทางแล้วไง
เรื่องนี้ค่ะเราก็เลยพยายามสอบถาม

ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามทางผอเขตบางเขน
ไปถามพอธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองนะคะ
ก็คุยกับผู้สื่อข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าสำนักงานเขตสั่งการกวดขันรถมอเตอร์ไซค์ขับขี่บนทางเท้า
อันนี้มันเป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าของวันที่แปดตุลาก็คือเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็ปฏิบัติงานอยู่ที่ถนนเทพรักษ์เขตบางเขน
ชายคนนี้เขาทำผิดขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตรวจจับ

ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้หงุดหงิดแล้วก็มีปากเสียงกัน
แต่พอเขตบอกนะว่าหลังจากที่เหตุการณ์ในคลิปจบลง
มันมันมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้ปรากฏเป็นคลิปออกไป
คือเขาทำความเข้าใจกันแล้ว
ต่างฝ่ายต่างพูดคุยกันเข้าใจแล้ว
ซึ่งทางผอเขตก็บอกว่าก็มีการเรียกเจ้าหน้าที่เทศกิจมาด้วย
แล้วก็กำชับไงเรื่องการพูดกับประชาชน
การควบคุมสติอารมณ์ต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพด้วย
เพื่อให้ประชาชนก็จะไม่ได้หงุดหงิด
แล้วก็ไม่เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ต้องพูดจากันดีกับประชาชนด้วยนะครับ